ข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจสังคมเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่คนแล้ว
มีลูกเป็นลูกสาวอายุห้าขวบ
ผู้หญิงคนนี้ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปี

ไม่เท่านั้นเอาลูกสาวตัวเองไปให้กับผู้ชายคนนี้
มีอะไรด้วยอาทิตย์ละสองวันคุณผู้ชม
กับเงินสองร้อย สามร้อยแลกกับสิ่งของที่ผู้ชายคนนี้จะให้กลับมา
ว่าลูกสาวอายุเพียงห้าขวบ
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ยอมรับมีอะไรกับเด็กจริง
แล้วทุกครั้งที่มีอะไรด้วยจะมีทางทวารหนักกับเด็กผู้หญิงคนนี้
โอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าแม่คนหนึ่งจะทำกับลูกของตัวเองได้ขนาดนี้นะครับ
ตำรวจภูทรพนมสารคามพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ร่วมกันแถลงความความคืบหน้าในการไปจับกลุ่ม
คนแรกถูกจับคือผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นแม่ของเด็กหญิงอายุเพียง ห้า ขวบ
แล้วอีกหนึ่งคนคือนายวินัยพรมทองสุกอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นชายที่กระทำชำราวเด็กผู้หญิงจับได้พร้อมของกลางเลย
ก็มีทั้งอวัยวะเพศชายปลอมสารหล่อลื่นแล้วก็ผ้าที่ผู้ต้องหาใช้ปูนอนในการทำอนาจารย์เด็ก
จับได้ทั้งสองคนแล้วก็นำตัวไปแถลงข่าวเนี่ยครับของทั้งหมดทั้งมวล
คดีนี้นะชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กันเนี่ยระแวกใกล้เคียงเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมมานานแล้ว
เห็นทั้งพฤติกรรมของนายวินัยเห็นพฤติกรรมของแม่เด็กมานานแรมปี
แต่ว่าทุกคนไม่อยากคิดแบบนั้นเลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแม่คนหนึ่งจะทำกับลูกได้ขนาดนี้หรือ
คือไม่อยากเชื่อค่ะว่าคนเป็นแม่จะทำแบบนี้กับลูก
อืมจนชาวบ้านเนี่ยสังเกตพฤติกรรมจนมั่นใจแล้วว่า
เด็กผู้หญิงคนนี้ ถูกแม่พาไปให้กับนายวินัย
เนี่ยทำอนาจารย์จริงก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชุดสืบสวนนะฮะสืบสวนของตำรวจภูทรพนมสารคามรู้ข่าว
ลงพื้นที่ไปหาข่าวจนมั่นใจได้ว่าแม่คนนี้นำลูกสาวอายุห้าขวบเนี่ย
ไปขายบริการทางเพศให้กับนายวินัยครั้งละสองร้อยบ้างครั้งละสามร้อยบ้าง
และอย่างที่บอกไปว่าไปทุกสัปดาห์เขานัดเจอกันทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์
เอาลูกไปส่งให้มีอะไรด้วยนะฮะต่อมาตำรวจสนที่กำลังกันครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลส่วนที่กำลังกันลงพื้นที่ในซอยเปลี่ยว
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหนองยาวอำเภอพนมสารคาม
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่แหละไปเจอเนี่ยครับคุณผู้ชม
นายวินัยนั่งอยู่ท้ายรถกระบะคันหนึ่งนะฮะสภาพนุ่งกางเกงแต่ไม่รูดซิป
แล้วก็ตะขอกางเกงไม่ได้ติดเอาไว้ แล้วก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้อายุห้าขวบ
คุณผู้ชมภาพสะเทือนใจมากน้องเนี่ยนอนอยู่ท้ายรถกระบะ
ไม่ได้สวมกางเกงในแล้วมีผ้าห่มคลุมปิดเอาไว้
คือเพิ่งจะมีอะไรกันเสร็จนะครับนะฮะแล้วก็เลยมีการคุมตัวนายวินัยพร้อมของกลางทั้งหมด
อยู่ท้ายรถกระบะไปที่โรงพักสอบสวนกันต่อไป
สอบสวนเสร็จนายวินัยยอมรับสารภาพ
ผมเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเด็กจริง
แล้วก็ทุกครั้งจะมีอะไรกันทางทวันหนักของเด็ก
แต่บางครั้งก็ใช้อวัยวะเพศชายปลอมแทนนะครับ
โดยมีแม่ของเด็กพาไปส่งในซอยเปี่ยวแบบนี้ทุกครั้ง
หรือบางครั้งก็นัดกันให้ไปที่โรงแรมม่านรูด
ซึ่งหลังเสร็จกิจแล้วก็จะให้เงินหรือสิ่งของตอบแทนแม่เด็กกลับไป
ผู้ต้องหายังบอกอีกว่าจริงแล้วตัวเขาเองรู้จักกับแม่เด็กมานานหลายปี
แล้วคบกับแม่ของเด็กเชิงชู้สาวโดยที่ไม่มีคนรู้
นั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรกับทั้งแม่และลูก
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทั้งแม่แล้วก็ทั้งนายวินัยตามกฎหมาย
โดยเจ้าหน้าที่ที่บ้านพักเด็กพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเซา

ไปอยู่ในความดูแลแล้วก็ไปเยียวยาสภาพจิตใจต่อไปนะครับ
สิ่งสำคัญคือจิตใจของเด็กหญิงคนนี้คุณผู้ชม
ถูกกระทำตั้งแต่อายุเพียงห้าขวบ
แล้วคนที่พาไปคือแม่ของเด็กเองครับ
จิตใจต้องย่ำแย่มากเหลือเกินนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลด้วยนะคะ